ดีต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับคู่รักสายบุญคู่นี้ค่ะ
ไปที่จังหวัดแพร่ค่ะไปทำบุญทอดกระถิ่นสองวัดสองจังหวัดด้วยกันนะคะ
เริ่มจากวัดแสลงค่ะที่อำเภอลองจังหวัดแพร่
เงินกระถิ่นเนี่ยคุณผู้ชมขาเป็นเงิน หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่ร้อยแปดสิบสาม บาท
และวัดดงมะผางอำเภอเมืองเชียงรายค่ะ
ก็เป็นเงินอีก แปดแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
ยอดเงินรวมเงินทำบุญกระถิ่นสามัคคีทั้งสองวัดในครั้งนี้
เป็นเงินทั้งสิ้นกว่า หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสอง บาทค่ะ

ทั้งคู่ก็ยังมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับน้อง
จากโรงเรียนบ้านนาหลวงอำเภอลองจังหวัดแพร่อีกด้วยค่ะ
ซึ่งก็เป็นน้องนักเรียนที่เรียนดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์นั่นเอง
อีกจำนวนสี่สิบสองทุนค่ะ
ก่อนจะปิดท้ายด้วยการสนับสนุนอุปกรณ์ทันตกรรม
และติดตั้งเครื่องแลกเปลี่ยนอากาศป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค
ให้จำนวนห้าห้องรวมมูลค่าอีก ห้าแสนห้าหมื่น บาท
ให้กับโรงพยาบาลลองจังหวัดแพร่อีกด้วยค่ะ
โอ้โหสุดยอดน้ำใจของทั้งสองท่านเลยนะคะ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ